สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน
กรมสวน คือถ้าถ้าเจ้าของโทรมาถ้าสมมติผมซื้อไปตอนนี้ ได้ไหม เนาะ เอาไป ซื้อออฟฟิศ
อ๋อไอ้ที่ออฟฟิศ

ได้ครับ ถามว่า

ครับผม แต่ ถ้า ได้ครับแต่ถ้าเป็นซื้อแบบในถาดผมรับ เราก็คือ มีการแนะนำก่อนแล้ว
ตาลปลูกออกเอง ถ้าไม่สดก็คือ

ผมก็ขายไปก็ผมแนะนำนะครับ
เสีย เรารับเปลี่ยนนะ รับเปลี่ยน

ทุกอย่างครับเราบอกว่า พี่ ได้ครับงานไม่สวยครับ เขาก็ ได้ครับ ได้ครับก็ราคาจะถูกกว่าด้วยครับจากที่ผมขายสี่ห้าใช่ไหมครับจะเหลืออยู่ที่ สามร้อยครับ สิ่งนี้ไม่ ดี ถ้าลูกค้าจะเอาก็ก็แล้วแต่ลูกค้า
ราคาก็จะ drop ครับ เราก็ต้องดูราคาด้วยครับ
ไม่ใช่ว่าจะแค่ ราคาจะถูกแล้วก็อยากกินของดีไม่ใช่ครับเนี้ย แล้วถ้าเขาไปลงเพจอย่างเงี้ยมันมีความเสียหายกับคนขาย
ก็ เสียหายเลยครับ ก็แบบนี้ก็โดนออฟฟิศ เสียหายกับร้านเราไหมอย่างเงี้ย
ธรรมดาก่อนเราไม่ควรมาพูดคุย ได้ครับต้องมาที่ร้านก่อนว่าเนื้อเป็นไง